ความเคลื่อนไหวของพักต่างกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้พักประชาธิปัตย์มีการประชุม

รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ

หัวหน้าพักเนี่ยนะคะคุณอภิษฎเวชาชีวะ

หลายฝ่ายจับตามองค่ะว่าสรุปแล้ว

หรือว่าแถลงทิศทางว่าจะไปจับมือกับ

สรุปแล้วยังไม่มีข้อสรุป

เสียงแตก ฝั่งหนึ่งจะสนับสนุน ค่ะ

บอกว่ารอการประกาศผล
การเลือกตั้งจากกกต.

ทางการของกรกตนี่ก็คือวันสุดท้ายเก้าพฤษภาคม
แต่เราก็ยังไม่ทราบว่าจะถึงวันนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้พักพลังประชารัฐค่ะเรียกร้องนะคะ
ให้พักการเมืองเคารพเสียงของประชาชน
โดยยังเรียกร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ
มีแก่นำเข้าร่วมประชุมพร้อมเพลียงค่ะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
นายสนทิรัฐสนทิเจียรวงเลขาธิการพรรค
ร่วมแถลงข่าวเรียกร้องให้กกตเปิดเผยรายละเอียดผลคะแนน
บอกว่าให้มีความชัดเจนมากขึ้นคือพักอื่นเขาก็เรียกร้องกรกต.
ให้เปิดเผยผลคะแนนพลังประชารัฐก็เรียกร้องเหมือนกันนะ
แม้ว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นแต่อยากให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้
โดยเฉพาะสูตรการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
เพราะแม้ว่าคะแนนมันจะเพิ่มขึ้นจากเจ็ดล้านเก้าแสนคะแนน
เป็นแปดล้านสี่แสนคะแนนเพิ่มขึ้นประมาณห้าแสนคะแนน
แต่ บัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐมันลดลงนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
นอกจากนี้แถลงจุดยืนสามข้อ
บอกว่าพลังประชารัฐจะยึดมั่นทำหน้าที่ภายใต้รัฐธรรมนูล
ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติตามระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
เรียกร้องให้ทุกพักการเมืองเคารพการตัดสินใจของประชาชน
ไม่นำเสียงประชาชนไปอ้างว่าสนับสนุนตัวเองฝ่ายเดียว

แล้วเราก็แถลงเป็นจุดยืนแล้วนะครับ
เราจะไม่ออกมาพูดในสิ่งซึ่ง เอ่อ อาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ
ให้เวลาทำงานเถอะนะครับ
แล้วประเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเกิดความชัดเจนขึ้นมานะครับ
งั้นวันนี้เราไม่พูดว่า เอ่อ เราฟอร์มได้เป็นของเราอะไรอย่างนี้นะครับ
ขอให้เคารพในทุกเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ
ให้เห็นว่าทุกเสียงของประชาชนนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นเสียงที่ไม่ควรจะถูกนำไปกล่าวอ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
แล้วก็พักกังวลใจในสิ่งที่ การแบ่งฝ่ายของความชอบธรรมนั้นเนี่ย
จะนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคต แล้วก็เท่าที่ติดตามพรรคมีความเป็นห่วง
ถึงกระแสของการสร้างความเกลียดชังระหว่างกัน
สำหรับการประชุมนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปเจอนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานของพรรคนะคะ ซึ่ง เคยอยู่ในพรรคไทยรักไทยไง
เขาก็ต้องไปถามนะคะว่าฝากฝั่งนู้นเขามีการจัดตั้งรัฐบาลการจับมือกันเนี่ย
มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคุณสุริยะเนี่ยมั่นใจว่าทางฝากฝั่งของเพื่อไทย
ที่ประกาศจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมูตัวเองมองนะมองว่าไม่สามารถได้คะแนนสสเกินกึ่งหนึ่ง
ก็คือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงอย่างแน่นอนนี่เป็นความคิดเห็นนะคะ
เพราะขณะนี้ทางพักพลังประชารัฐเองก็กำลังพยายามรวบรวมให้ได้เสียงมากที่สุดเหมือนกัน
แต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าไปคุยกับใครรวบรวมได้เท่าไหร่อยู่ที่ประมาณตัวเลขเท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้บอกนะคะมาดูฝากฝั่งพักเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ
แก่นำอย่างพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินหัวหน้าพักและนายภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ
ที่การพรรคเนี่ยนะคะพูดถึงกรณีที่มีการแถลงเกี่ยวกับการลงนามสัตยาบันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แถลงบอกว่าการที่เกิดการลงสัตยาบันครั้งนั้นยังไม่ได้เป็นความชัดเจนว่าทั้งหมดมาหกบวกอีกหนึ่งเศรษฐกิจใหม่
เขารวมเลยนะเขาบอกเป็นเจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่การแถลงข่าวที่เป็นการรวมมือร่วมมือกันจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล
เขาเรียกว่าการลงศัตยาบันต่อต้านการสืบทอดอำนาจและมีจุดยืนร่วมกันที่จะสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น
พร้อมมั่นใจนะคะบอกว่าเจ็ดพรรคนับรวมเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะแต่ยังไม่ได้ถามนะว่าเศรษฐกิจใหม่เขาจะมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเขารวมไปแล้วที่มาร่วมลงสัตยาบันจะไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นอย่างแน่นอนนะคะฟังเสียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็เป็นการรวมกลุ่มของผู้ที่มีแนวความคิดพรรคที่มีแนวความคิดเหมือนกันในเรื่องการต่อต้านการสืบทอดอำนาจนะครับ เรายังไม่ได้มาตั้งรัฐบาลนะครับ
ก็ที่จับมือกันอยู่เจ็ดพรรคนี่แข็งแรงครับยังมั่นใจเพราะเรายึดมั่นในสิ่งที่เราคุยกันไม่ได้คุยเรื่องผลประโยชน์ของตำแหน่งแห่งที่
เรายังไม่ได้พูดกันเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรายังไม่ได้พูดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆเราพูดแต่เจตนารมณ์ของเราแล้วเราก็เปิดว่า
กว่าที่จะมีการตัดสินใจ ได้ตัวเลขต่างๆชัดเจนออกมาเนี่ยเรายังยังยึดมั่นในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ประกาศกับพี่น้องประชาชนเราก็ยินดีที่จะจับมือร่วมกันอยู่นะครับ
ตอนนี้พรรคต่างๆนะคะก็มีการจับกลุ่มกัน มีการจับมือกัน มีการรวมตัวกันรวมทั้งพรรคการเมืองเล็กๆ รวม สิบสอง พรรคการเมืองด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขามีจำนวนสสเนี่ยสิบสามที่นั่งเขารวมตัวกันเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรองโคต้ารัฐมนตรี
พรรคนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง พรรครักผืนป่าประเทศไทย พรรคพลังชาติไทย พรรคประชาภิวัฒน์ พรรคไทยศรีวิไล พรรคพลังธรรมใหม่ พรรคไทยรักธรรม พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคประชานิยม
พรรคพลังไทยรักไทยพรรคพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคพลเมืองไทยพรรคประชาพรรคประชาธรรมไทย
ส่วนพรรคประชาชนปฏิรูปที่ได้หนึ่งที่นั่งยืนยันจะร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน
ผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่ได้ที่นั่ง
มีกระแสข่าวบอกว่าหันไปจับมือกับพักชาติพัฒนาของคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
พักพลังท้องถิ่นไทยที่ได้พักละสามที่นั่ง
รวมทั้งหมดเขานับรวมแบบนี้ห้าสามสามเป็นสิบเอ็ดที่นั่ง
รวมกันแบบนี้เพราะว่าอยากไปเพิ่มอำนาจการต่อรองโคต้ารัฐมนตรีเช่นเดียวกัน
มีกระแสนะคะเรื่องนี้บอกว่า ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาได้นัดหารือกันนะที่คลับแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทย์
ซึ่งพักชาติพัฒนาจะมีการประชุมพัก
เพื่อหารือเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเมษายน สิบห้านาฬิ
เรื่องการรวมกลุ่มสามพักนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงบ่ายของวันจันนี้นะคะ
ไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวพักประชาธิปัตย์นี่นะคะ
ที่บอกว่ามีการประชุม เมื่อวานนี้ สรุปแล้วอะ ใช่ เออ คือ
คือตอนนี้ ที่คุณสุภัสราบอกว่าสรุปแล้วยังไม่สรุป
เมื่อกี้ดิฉันแก้ข้อมูลนิดหนึ่งที่ดิฉันบอกว่า
พรรคประชาธิปัตย์เขาแบ่งไปสองฝ่ายสอง พวกถูกแล้ว เสียงแตก อ่า ค่ะค่ะ
คือฝั่งหนึ่งไม่ร่วมกับพักพลังประชารัฐ
อันนี้ยึดตามจุดยืนของอดีตหัวหน้าพักอย่างคุณอภิษฎ
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอดีตกปปศ.
อันนี้จะร่วมนะคะเมื่อกี้นี้ฉันพูดสลับนิดนึง
ก็จะมีพวกอย่างนายถาวรเสนเนียมนายชุมพลจุลสัยอะไรพวกนี้ค่ะ
อันนี้บอกว่าจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของ คณะกรรมการพักกลุ่มใหม่ก่อนละกัน
ที่จะมาร่วมประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้สรุปแล้วนะประชุมกันห้าชั่วโมงค่ะ
ไม่มีข้อสรุปไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านดี
โดยจะให้กรรมการบริหารพักชุดใหม่พิจารณาร่วมกับสสที่ชนะการเลือกตั้ง
เป็นคนตัดสินใจหลังกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว
และการตัดสินใจการเมืองบอกว่าต้องคิดถึงคะแนน สามจุดเก้า ล้านเสียงที่เลือกพรรคด้วย
โดยผู้ใหญ่ในพักขอร้องนะคะบอกว่าช่วงนี้สมาชิกงดแสดงความคิดเห็นออกสื่อหน่อยนะ
ขอเป็นเรื่องของมติพักก่อนแล้วค่อยแสดงความคิดเห็นไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ
ขณะที่กระแสในทวิตเตอร์ของบรรดาแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์มีการติดแฮชแท็ก
ในสามล้านเก้าก็คือตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในสามล้านเก้าแสนเสียงที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ไป
เขาติดแฮชแท็กแบบนี้เพราะว่าอยากจะแสดงออกว่าคะแนนเสียงสามล้านเก้าแสนเสียงของพรรคเนี่ย
สนับสนุนแนวคิดของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมสืบทอดอำนาจ
เพราะมีการแถลงออกมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคนที่เป็นแฟนคลับของพรรคประชาธิปัตย์
เห็นแล้วมันตรงใจมันโดนใจก็เลยตัดสินใจเลือกเพราะฉะนั้นแล้วที่เราเลือกไปเนี่ยเคารพเสียงของเราหน่อย
ใช่แล้วก็เมื่อวานแฮชแท็กนี้หนึ่งในสามล้านเก้าเนี่ยคุณผู้ชมติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะ
ความคิดเห็นว่าพรรคควรใช้ว่าควรเท่านั้นนะคะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
แต่ว่าคนที่เขาเลือกเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาแสดงพลังรวมกันนะคะ

แล้วก็อดีตผู้สมัครสอสอกอทมเขตบางกะปิวังทองหลาง
แล้วก็ประกาศทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระอย่างสง่างามสร้างสรรค์ และจำเป็นต่อความอยู่รอดของพรรค
ระบุด้วยนะคะว่าเป้าหมายสูงสุดของพรรคการเมืองเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งนะ
แต่เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมที่ซื่อตรงต่ออุดมการณ์ของพรรค อ่า
ดังนั้นคุณไอติมเขาก็เลยบอกต่อเลยค่ะ บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ค่ะ อา
ต้องลื้อโครงสร้างทั้งหมดเพื่อความอยู่รอดของพักในอนาคต
หมดเวลาแทงกั๊กกันแล้วนะคะ
ภายหลังจากโพสต์นี้ของคุณไอติมถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
ก็คือแนวคิดของคุณไอติมนี่ก็คือ สอดคล้องกับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
เป็นไปตามอุดมการของพักประชาธิปัตย์นะ
ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูต่อว่าท้ายที่สุดแล้วมติของพรรคจะไปยังไงต่อนะคะ